เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกครั้งหนึ่ง
ชายชาวเวียดนามได้เดินทางสู่จังหวัดเล็กริมแม่น้ำโขงของไทย
และพำนักอยู่ที่นั่นโดยไม่มีผู้ใดทราบถึงเรื่องราวของเขาเลย
และชายผู้นี้นี่เองได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกจนเป็นที่กล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้
ใบตองจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกที่จังหวัดนครพนมกันค่ะ
ประธานาธิบดีโฮจิมินผู้กู้เอกราชของเวียดนามนั้น
เคยเดินทางเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครพนมช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพัน
โดยพำนักอยู่ที่บ้านนาจอกตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมโดยใช้ชื่อว่าลุงโฮ
ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์นี้เองรัฐบาลเวียดนามปัจจุบันจึงร่วมมือกับจังหวัดนครพนม
ก่อสร้างอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ขึ้นที่บ้านนาจอก บนเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่
ภายในมีการจัดสร้างอนุสวรีบ้านจำลองที่รวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเส้นทางการต่อสู้กอบกู้เอกราชของท่าน
แต่ก่อนอื่นใบตองขอหาผู้รู้ที่จะพาย้อนเวลากลับไปประวัติศาสตร์ช่วงนั้นก่อนค่ะ
และก็ขอเปลี่ยนชุดเป็นสาวเวียดนาม จะได้เพิ่มอรรถรสของการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะ กำนันค่ะก่อนอื่นใบตองต้องขออนุญาตถามว่าคำว่าสวัสดีภาษาเวียดนามนี่ว่ายังไงคะ? สวัสดีครับ

สินเจ้า

คือไม่ต้องอยากจะทราบว่าลุงโฮเนี่ยค่ะเข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทยได้ยังไงอะคะ
ในอดีตนะครับชาวเวียดนามอพยพมาที่จังหวัดหนองบัวลม
ต่อมาก็กระจัดกระจายที่ต่างส่วนหนึ่งก็มาได้มาอยู่ที่บ้านนาจอแห่งนี้
ต่อมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านอดีตประธานโฮจิมินห์ก็ได้มาพำนักอาศัยที่บ้านนาจอกแห่งนี้
เพื่อหาแนวร่วมกรอบกู้เอกราชให้กับประเทศเวียดนาม
ท่านมาท่านนี้ท่านก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปนะครับไม่มีใครรู้ว่าท่านเป็นลุงโฮ

คือมาเหมือนแบบคนทั่วไปเหมือนชาวบ้านอพยพมาเหมือนกัน
ด้วยความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางจังหวัดก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและหมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนาม
ได้สร้างพิพิธภัณฑ์ของประธานโฮจิมินห์ขึ้น โดยนายกทั้งสองประเทศมาเปิดหมู่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเองก็มาที่นี่ก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ทั้งไทยแล้วก็เวียดนามที่มีต่อกันแล้วก็ประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามไปในตัวด้วย
ด้านหลังนี้ก็คือเป็นรูปปั้นของท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ใช่ครับ รูปปั้นของท่านประธานโฮจิมินห์ซึ่งเท่า
แล้วบริเวณนี้เป็นสถาปัตย์ของทางเวียดนามนะครับผสมผสานระหว่าง

ตรงนี้เป็นส่วนของบ้านเหรอคะ บ้านจำลองท่านประธานโฮจิมินห์ครับ

นี่คือบ้านจำลองของ ลุงโฮที่ตอนที่ท่านมาอาศัยอยู่เมืองไทย
จำลองนะครับครับ ทุกอย่างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้
มีโต๊ะตรงนี้ สมาชิกมาก็นั่งคุยประชุม
หรือว่าคุยกันในรถนะ แล้วด้านนี้คือ เป็นเตียงนอนนะครับ
เตียงนอนที่จะนอนพักผ่อนท่านลุงจะส่วนใหญ่จะนอนทั้งด้านนอกครับ
อันนี้คือหมอนเลยเหรอคะ เป็นหมอนไม้นะครับ

แต่ว่าใบตองก็สังเกตว่าในนี้จะมีรูปภาพของลุงโฮเยอะมาก
ในอิริยบทต่าง
ภาพนี้จะเขียนว่าประธานโฮจิมินและสหายนะคะ
ตัดสินใจเปิดศึกยุทธการเดียนเบียนฟู
ท่านชนะที่เดียนเบียนฟูสงครามที่เดียนเบียนฟู
ถึงรู้ว่าท่านที่มาที่บ้านนาจอกเป็นลุงโฮนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ภาพหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ประชุม
และห่างออกไปไม่ไกลจากอนุสรสถานนั้น
ยังมีบ้านลุงโฮซึ่งเป็นที่พำนักเดิมของท่าน
เก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ในอดีตที่ทรงคุณค่า

เพื่อทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ช่วงนั้นด้วยนะคะ

ก็ได้พาเอาวัฒนธรรมอาหารเวียดนามเข้ามา

ใบตองขอพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ
ร้านอาหารครัวเวียดนาม

เจ้าของที่นี่เขาสืบเชื้อสายจากเวียดนาม
และเคล็ดลับการปรุงอาหารรสเด็ดมาจากต้นตำรับเลยค่ะ

อาหารเวียดนามเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของเราได้ยังไงช่วงไหนคะ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพ่อแม่หนีสงครามมา
ก็มาพึ่งใบบุญของประเทศไทย เดี๋ยวนี้มันมีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะทางร้านของพี่แต๋วเองเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเวียดนามแท้ๆ มันมีเมนูอะไรบ้างนะคะที่เป็นเวียดนามแบบขนาดแท้เลย ใช่

ยำหัวปีนี้นะคะมีหัวปีมีถั่วงอก
เดี๋ยวต้อง ต้องทานคู่กับ สีสันสวยงาม
หอมหมูใช่ไหมคะหมูย่างเนอะ
จะได้รสสัมผัสที่มันกรอบ
อีกหนึ่งเมนูอันนี้ก็น่าสนใจมาก อันนี้คือสลัดเวียดนาม
ในนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ มีเกลือน้ำตาลแล้วก็มะนาว
แล้วที่เด็ดก็คือสูตรของน้ำสลัดที่เป็นสูตรน้ำสลัดเวียดนามค่ะ
มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง ไม่ใส่มายองเนส ไม่มีมายองเนส ไม่
ใส่น้ำมัน ต้องโรยถั่วลงไปเหรอคะ ค่ะโรยถั่ว ราด
เลยนะคะถึงจะได้ฉ่ำ

ใหญ่ๆต้องตาโตๆจะอร่อย โอ้ต้องทานแบบตาโตนะคะ ใหญ่จริงต้องคำใหญ่ๆตาโตๆพี่แต๋วบอก หอมมาก

เหมือนกับที่เราเคยทานรสชาติกลมกล่อม
และอีกหนึ่งเมนูที่พี่แต๋วบอกเป็นไฮไลท์เลยก็คือ

แม่น้ำโขงค่ะคนนครพนมจะเรียกปลาเอิญ
สูตรนี้เขาจะมีขิงค่ะแล้วก็หอมเครื่องเทศของเวียดนามโดยตรง
ต้องคำใหญ่ใหญ่นะคะ อืม ขิงค่ะกลิ่นแรก

นี้จะเป็นกุ้งตะไคร้ค่ะ อร่อยหลายเมนูทุกเมนูจริงจริงค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เต่านะคะ
พูดคุยหรือแม้แต่การได้มาชิมอาหารที่มีเรื่องราว
คือวิธีการเรียนรู้ที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวประวัติศาสตร์
ความสัมพันธ์ของผู้คนที่ต่างวัฒนธรรมได้ดียิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าห้ามพลาดไปตื่นตาตื่นใจกับอาหารรสชาติไทยระดับมิชลินสตาร์
กับเมนูแปลกใหม่จนต้องร้องโอ้โหแน่นอน